เริ่มข่าวแรกวันนี้อาจจะเป็นข่าวเศร้าหน่อย
คุณผู้ชมกับข่าวเช้าในวันนี้
มีพี่น้องสองคนผู้หญิงกับผู้ชายอายุเยอะแล้ว
ฝ่ายน้องชายอายุหกสิบสี่ฝ่ายพี่สาวอายุเจ็ดสิบ
พี่สาวป่วยนอนอยู่ในบ้าน
แต่น้องชายไปลื่นล้มในห้องน้ำเสียชีวิต

ไม่มีใครป้อนข้าวป้อนน้ำสุดท้ายพี่สาวก็เสียชีวิตตามน้องชายไป
แล้วกลายเป็นเสียชีวิตทั้งคู่นานสิบวัน
ไม่มีคนเห็นว่าพี่น้องคู่นี้เสียชีวิตแล้วคุณผู้ชม
เหตุการณ์เศร้านี้เกิดขึ้นในบ้านครับ
ในบ้านทาวน์เฮาส์อย่างที่คุณผู้ชมเห็นแหละ
ในพื้นที่ของสนหนองแข็ม
ก็มีคนไปพบผู้เสียชีวิตในบ้านพักเลขที่แปด
ถนนเพชรกะเสมซอยเจ็ดสิบเจ็ดทับเจ็ดเขตน้องแข็ม
พอไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนั้นเป็นทาวน์ฮาวส์สองชั้น
ชั้นล่างพบศพนางสาววนรุนาศรุจิโรภาสอายุเจ็ดสิบสองปี
นอนเสียชีวิตอยู่ที่บริเวณชั้นหนึ่งของบ้าน
สภาพศพนั้นน่าจะเสียชีวิตมาประมาณสักสี่วันห้าวันแล้วล่ะนะฮะ
ส่วนในห้องน้ำชั้นหนึ่งไปพบศพอีกหนึ่งศพ
ทราบชื่อต่อมาคือนายภัยรบรุจิโรภาสอายุหกสิบสี่ปี
ซึ่งเป็นน้องชายของผู้หญิงที่เสียชีวิตก่อนหน้านี้ที่ไปเจอ
แต่ว่าศพนี้สิบวันแล้วคุณผู้ชมในห้องน้ำ
สอบสวนพยานต่างเบื้องต้นทราบว่าทั้งคู่เป็นพี่น้องกัน
ปกติแล้วเนี่ยน้องชายจะเป็นคนหาอาหารป้อนข้าวป้อนน้ำพี่สาวที่นอนป่วยอยู่
แล้วคาดว่าน้องชายน่าจะล้มในห้องน้ำจนเสียชีวิต
ทำให้พี่สาวที่นอนป่วยอยู่ไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินน้ำไม่ได้กินยา
สุดท้ายพี่สาวก็เสียชีวิตตามน้องชายไปในเวลาต่อมานะครับ
ว่าทีมร้อยตรีหญิงทิติกันศรีจันทร์อายุสามสิบหกปี
ซึ่งอยู่บ้านติดกันกับบ้านของผู้ตายก็บอกว่า
อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยตนเองกับแฟนมีเรื่องประหลาดคือ

ตอนแรกคิดว่าเอ๊ะเป็นกลิ่นหนูตายหรือเปล่า
คิดว่าไม่นานกลิ่นนี้คงหายไป
แต่ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์กลิ่นก็ยังไม่หาย

ก็เลยให้แฟนปีนขึ้นไปดูที่บริเวณบ้านของตัวเองชั้นสอง

แล้วก็พยายามมองเข้าไปในบ้านของผู้ตาย
พบว่ากลิ่นในบ้านข้างมันแรงขึ้นคุณผู้ชม
ก็เลยมั่นใจว่าในบ้านข้างน่าจะมีคนตาย

แล้วก็แจ้งตำรวจเข้ามาตรวจสอบครับ

ได้คุยอะไรกับเขาบ้างไหม ส่วนใหญ่เขาจะเป็นคนเงียบ ไม่มีคุยกันเลยค่ะ
กันอะไรเงี้ยถ้ายิ้มแล้วตาก็ไม่ได้มนุษยสัมพันธ์ด้วยคือก็จะไม่ยิ้มให้ก็เห็นเป็นไฟอยู่ในบ้านก็ยังเปิดอยู่ทุกคืนทุกคืนช่วงสาม
เคลื่อนไหวไม่มีเสียงเปิดปิดประตูอะไรเลย ไม่มีไม่มีเห็นว่าคนคนเดินอะไร ไม่เห็นคนออกมาเหมือนกันค่ะวีลแชร์ที่อยู่หน้าบ้านรองเท้าก็จอดก็อยู่ที่เดิมตำแหน่งเดิม อืม
มีคนพยายามถามว่าเห็นคนเดินไหม
เพราะว่าอย่างข่าวที่เราเคยนำเสนอไปบางทีแบบ
ก็จะเห็นวิญญาณของคนตายออกมาเดินนอกบ้านไง

ประสานญาติของผู้ตายนะฮะซึ่งอยู่ไกลนะ
อยู่พิจิตรเลยครับให้มารับศพนะก่อนที่เจ้าหน้าที่จะนำร่างของผู้เสียชีวิตทั้งสองคนนั้นไปชันสูตรที่นิติเวชของโรงพยาบาลศิริราชต่อไปนะบ้านของผู้ตายอยู่เพชรเกษมแต่ว่าญาติเขาอยู่พิจิตรนู่นนะครับ